ไปดูต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อกันบ้างนะคะสำหรับมาร์ชจุธาวุฒิค่ะ
หล่อแบบนี้บอกเลยว่าเป็นพระเอกสายบุญนะคะทำงานได้เท่าไรก็แบ่งทำบุญเป็นประจำเลยค่ะ
นี่แหละค่ะขึ้นแท่นหนุ่มหล่อใจบุญอีกรายค่ะ
ล่าสุดมาร์ชจุธาวุฒินะคะนำเงินที่แฟนคลับรวบรวมมาให้นะคะ
ไปบริจาคสมทบกับทุนของตัวเองด้วยให้กับโรงพยาบาลศิริราชนะคะ
สิริราชมูลนิธินี่เขาบริจาคมาเป็นปีที่สามแล้ว
เหตุผลที่เจ้าตัวเลือกบริจาคกับที่นี่เขาบอกว่าคุณแม่เขาป่วยเป็นโรคมะเร็งค่ะ
ก็เลยอยากจะสนับสนุนให้ทางทีมแพทย์ได้พัฒนาวิธีการรักษาโรคนี้
ให้มันหายได้ง่ายขึ้นให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะคะ
ส่วนอาการป่วยของคุณแม่มาร์ทบอกเลยว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ

ซึ่งตัวเองในฐานะเป็นลูกก็ดูแลคุณแม่อย่างดีที่สุดเลยค่ะ
จริงแบบมันเกิดจากว่า คุณแม่เราเป็นแหละแล้วก็
แล้วก็รู้สึกว่าเราก็พยายามแบบเหมือนศึกษาโลกนี้รู้จักโลกนี้
ทำความเข้าใจมันแล้วก็ตั้งสติตั้งรับกับมันอะไรอย่างนี้
ผมเชื่อว่าวันหนึ่งถ้าเรามีการรักษาที่มันแบบล้ำขึ้น
ที่มันสู้กับมะเร็งได้มากขึ้นมันก็จะดีกับคนไทย
สบายใจสบายใจครับคือจริงคุณแม่ผมยังแข็งแรง
แบบว่าก็ยังแบบแฮปปี้ปกติทุกอย่าง
เราก็อยู่กับมันมาสักพักนึงแล้วประมาณแบบสี่ห้าปีอะไรอย่างนี้
แล้วก็ โชคดีที่คุณแม่เขาสุขภาพจิตดี
แฟนคลับน่ารักอยู่แล้วเขาก็เป็นกำลังใจให้เรา
แล้วก็จริงส่วนใหญ่แฟนคลับผมส่วนใหญ่ชอบจะได้เจอคุณแม่บ่อย
เขาจะรู้ว่าคุณแม่ผมเป็นคนอารมณ์ดีมาก
แล้วก็แบบเหมือนคนไม่ได้ป่วยอะไร
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าคุณแม่ผมป่วยอยู่แล้วครับ